ฟุตบอลยุทธ์ลีกนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
การเจอกันของสองทีมสุดยอดทั้งเมืองทองและชนบุรีสุดท้าย
ปรเมฆอาจวิลัยเป็นฮีโร่ของเมืองทองครับ
เกมการแข่งขันซึ่งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
มีโอกาส ถ่ายละสดให้ชมกันครับดีกรีของชมบุรีนี่
โอ้โหเห็นหน้ามาสักครู่ครับทีมชาติยูสิบเก้าทั้งนั้นแหละครับ
ส่วนเมืองทองเนี่ยก็เป็นตัวหลักนะครับจากชุดรองแชมป์โค้กครับนะครับ
ไปกันที่ราชมังคลากีฬาสถานเกมผ่าน ยี่สิบสอง นาทีครับ
ครับปรเมฆอาจวิลัยดาวยิงตัวเก่งมงครับ
และครึ่งหลังเล่นไปสองนาทีจุดโทษครับ

สิริโชคพาโสตีเสมอให้กับชมบุรีเป็นหนึ่งต่อ

นาทีเจ็ดสิบสองกิจสดากาแมนครับ
ไปสื่อสารกับชาคอนพิลาคลัง
ผู้สาประตูผิดพลาดครับบอล
ก็เลยไปถึงปรเมฆอาจวิลัยยิงเต็มเลยครับ

เอาชนะไปได้ครับคว้าแชมป์สมัยแรกของ
ชมบุรีเป็นแชมป์เก่านะครับป้องกันแชมป์ไม่ได้